หลังจากที่มีผู้ชายคนหนึ่งเข้าไปในป่า
ไปหาของป่ากับเพื่อนแล้วหายตัวไป
ล่าสุดไปพบกลายเป็นศพอยู่ในป่า
มีรอยยิงที่หน้าผากด้วยคุณผู้ชม

การนำร่างลงมาค่อนข้างจะลำบาก
ต้องใส่เปรย์ต้องผูกและหามลงมาจากเทือกเขา

เป็นเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติใต้ร่มเย็นแล้วก็หลายหน่วยงานเลย
ร่วมกันนำร่างของผู้เสียชีวิตคือนายบรรหารราชมณี

เพราะว่าล่าสุดก็อย่างที่บอกไปว่าเจอกลายเป็นศพสภาพเน่าเปื่อยแล้ว
หน้าผากมีรอยถูกยิงด้วย

แล้วปืนพกที่เขาเอาไปด้วยเป็นปืนขนาดเป็นปืนยาว

วันนี้คุณมะเหมียวครับคุณสุชาดาสิริคง
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่วัดวิภาวดีมรังสิตนะจุดตั้งศพของนายบรรหารนี่แหละฮะ
ก็ไปเจอภรรยาของผู้ตายบอกว่าวันที่หนึ่งตอนสี่ทุ่ม
สามีชวนในครุฑเพื่อนกันนะฮะออกไปหาของป่ากันตอนสี่ทุ่มคุณผู้ชม
มีหลักฐานเพราะว่ามีการแชทคุยกันในเฟซบุ๊คด้วยนัดกันซะดิบดี
เขานัดกันตั้งแต่ช่วงปลายเดือนก่อนนะครับแล้วก็มีวงจรปิดให้เห็นกันสองมุม
ตอนในครุฑเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์มารับด้วยที่บ้านเลย
ผู้ตายก็นั่งซ้อนท้ายกันไปตอนห้าทุ่มสิบเอ็ดนาทีอันนี้คือหลักฐานในแชทนะครับ
เขานัดกันในแชทของเฟซบุ๊กนี่และวงจรปิดเห็นมาแล้วนั่งซ้อนท้ายกันไป
ก็ขับเข้าไปจอดริมป่าแล้วก็ไปจอดรถแล้วก็เดินเข้าป่ากันไป
อันนี้เป็นหลักฐานที่ว่าเขาไปด้วยกันกับเพื่อนที่ชื่อครุฑ
ต่อมาไปดูวันที่สองสิงหาคมตอนสี่ทุ่มครึ่ง
สามีโทรมาบอกว่า ให้โทรหาในครุฑให้หน่อย แล้วบอกเลยว่าตัวเองตัวเขาเนี่ยอยู่ที่เดิมนะ
เพราะว่าเขาแยกกันเดินไงฮะพอแยกปุ๊บแล้วหากันไม่เจอก็เลยติดต่อกันไม่ได้
เธอก็โทรไปหาแต่ติดต่อในครุฑไม่ได้เหมือนกัน
ได้บอกสามีว่ากลับมาแล้วกันไม่ต้องไปรอ
สามีก็ปฏิเสธเพราะว่าอะไรเพราะในคุดฝากอาหารกับอุปกรณ์ยางชีพที่จำเป็นเอาไว้
รวมถึงรถจักรยานยนต์ของในครุฑด้วยจากนั้นก็ขาดการติดต่อไปตั้งแต่วันที่สองครับ
จนกระทั่งสามสิงหาคมสามีก็ยังไม่กลับมาที่บ้านทั้งที่นายครุฑกลับมาแล้วนะครับ
ญาติญาติก็เลยเริ่มเอกใจก็เลยเริ่มออกไปตามหากันแต่ก็ยังไม่เจอตัว
สิงหาคมออกไปตามอีกครั้งโดยมีในครุฑนี่แหละออกไปด้วยก็ยังไม่เจอ
ครุฑออกไปด้วยนะครับมีวงจรปิดใหม่อีกภาพหนึ่งเกิดขึ้นวันที่ห้าสิงหาคม
คุณผู้ชมดูภาพนี้ แม่ของนายอีสตามไปหาในครุฑที่บ้านไปถามเลยถามตรงเลยนะ
ถามจริงๆนายอิทเนี่ยหายไปไหนนะฮะตอนนั้นแม่สังเกตเห็นว่าเอ๊ปืนลูกชายเอ๊ะ
ทำไมไปอยู่ในกระเป๋าของในครุฑได้ล่ะ แล้วในวันเดียวกันนะฮะก็มีการไปแจ้ง
คนหายไว้เลยที่สพเวียงสะ หลังจากนั้นวันที่หกวันที่เจ็ดสิงหาคม
หลายหน่วยงานฝ่ายปกครองป่าไม้ตำรวจกู้ภัยบูรณาการกันออกค้นหา
โดยที่นายครุฑหายไปแล้วนะไม่ไปด้วยนะครับจนวันที่แปดตอนสิบโมง
ไปเจอศพ นายบรรหารอยู่ในป่าครับ นะฮะ ทีนี้เนี่ยนะฮะทางด้านของนางสาวแววเองก็บอกว่า
ไม่อยากจะกล่าวหานะว่าครุฑเนี่ยเป็นคนฆ่าสามีเธอแต่แปลกใจว่าเอ้า
จู่หลบหน้าทำไมหายไปทำไมแล้วทำไมถึงไม่บอกความจริงก็คุณออกไปด้วยกัน
จริงก็เป็นคนสุดท้ายที่อยู่ด้วยกัน คุณขี่รถให้เขาซ้อนไปหาของป่า
แล้วคุณกลับมาก่อนได้ยังไงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นทั้งที่ไปด้วยกัน
แล้วไม่เคยมีปัญหากันมาก่อนด้วยซ้ำไปส่วนใหญ่ก็ชวนกันขึ้นป่าไปหาของป่า
เสียใจไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับสามีครับ ไม่แน่ใจว่าว่าคนที่ไปด้วยกันนั้น คือเหมือนว่าเขาติดยาอะไรประ
มาณนั้นด้วยค่ะในเรื่องตรงนั้นถ้าไปแบบนี้ก็เหมือนว่าจงใจ อืม อืม ลักษณะน่าจะเป็นแบบ เขาเคยมีเรื่องกันมาก่อน ไม่ไม่ไม่มีค่ะ ไม่มี จงใจสงสัยเขา อันนี้เป็นการตั้ง มันมันมีคาดว่าเขา หลอนหรือเปล่า อะอันนี้ก็เป็นเสียงของแววนะฮะเป็นภรรยาของผู้เสียชีวิต
ทีนี้เนี่ยทางด้านของแม่ของผู้เสียชีวิตครับนางบรรจงก็บอกว่าช่วงที่ลูกซ้อนท้ายในในครุฑไปเนี่ยนะฮะ
ก็น่าจะมีในเบิร์ตเนี่ยเพื่อนอีกคนหนึ่งขี่รถไปอีกคันหนึ่งก็เป็นสามคนเนาะนะฮะ
ทีนี้วันที่ห้าสิงหาคมเธอก็ไปหาในครุฑเห็นอะไรรู้ไหมฮะเห็นกำลังนำปืนถือเข้ามาในบ้าน
พอขอดูก็ไม่ยอมให้ดูแล้วบอกว่าเออปืนผมปืนผมเองอย่างนี้ครับ
อยากให้ตำรวจรีบติดตามคนก่อเหตุให้ได้แล้วก็มาดำเนินคดี
แล้วเห็นไหมว่าในท้ายกระเป๋าเขาเนี่ยปืนเนี่ยเขาห้อยอยู่นะแต่เขายืนยันว่าเป็นของเขา
ไม่ใช่ของผู้เสียชีวิตนะครับทีนี้เนี่ยญาติบอกว่าอยากจะให้นำตัวผู้ก่อเหตุ
ดำเนินคดีให้ได้เพราะลูกถูกยิงแสกหน้าผากเลยอะลำตัวก็โดนหน้าท้องก็โดน
เหมือนโดนหลอกเข้าป่าไปแล้วก็โดนฆ่าตายคุณผู้ชมแล้วก็ต้องการจะเอาปืนจุด
สองสองหรือเปล่าเพราะว่าอะไรราคามันแพงเป็นแสนด้วยแล้วมันมีอุปกรณ์ตกแต่งปืนเต็มไปหมดเลย
อันนี้เป็นการจงใจหรือเปล่ายังไม่ทราบทีนี้น้องชายของผู้ตายคือคุณสุภกิจเนี่ย
เป็นคนที่ไปเจอศพของพี่ชายคนแรกบอกว่าเขาตามหาพี่ชายตั้งแต่วันแรกนะ
นะฮะไปกดดันให้ในครุฑเนี่ยไปชี้จุดสุดท้ายอะแยกกันกับพี่ผมตรงไหนพาไปหน่อย
แต่เหมือนในครุฑเนี่ยมั่วลวงไปบอกตรงนั้นตรงนี้คือพูดไม่ตรงนะฮะ
เหมือนลวงให้หลงทางอะไรแบบนี้จนจับพิรุษได้ว่าเอ๊ มันเหมือนเป็นแผนและทำให้ทุกคนเสียเวลาหรือเปล่า
นะฮะจนเวลามันล่วงเลยไปหลายวันต้องค้นหาเองจนกระทั่งวันที่หกเนี่ยในครุฑ
หนีออกจากพื้นที่ไปแล้วก็ไปเจอศพพี่ชายว่าถูกยิงเสียชีวิตนะครับ
มันมีข้อสงสัยถ้าในครุฑเป็นคนก่อเหตุคงเพราะอยากได้ปืนหรือเปล่าแต่พี่ชายไม่ให้
อันนี้อยากให้เจ้าตัวออกมาพูดความจริงเขายังเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่นะครับ
ใครผิดว่ากันไปตามผิดว่ากันไปตามกระบวนการของกฎหมายนะฮะเอาฟังเสียงน้องชายผู้เสียชีวิตครับ
รู้สึกว่ามันไม่ใช่เลยที่แกพาไปก่อนหน้าเลยผมออกก่อนหน้าเองโดยไม่มีที่บ้านเขาโดยไม่มีโดยไม่มีฝักพวกพี่น้องเขามาแฝงกันครับ
ไปแต่ผมครับแต่ผมก็ ไปเจอครับมันมันแค่นั้นนะแต่ว่าก็ไม่ไปเลยก็
ก็ก็ได้กำ สมานเองสงสารกับตายอย่างเวทนาอาณาจอย่างเองมันเป็นคนดีด้วยมันทำให้ชีวิตชีวิตหนึ่งคนเทียบไป
ทำให้ชีวิตหลายคนเสียตามไปกันด้วยครับ เราไปดูบ้านของในครุฑกันหน่อยไหมฮะพี่มิวไปดูกันหน่อย
คุณสุชาดาเดินทางไปที่บ้านของในครุฑเลยฮะอยู่ที่ตำบลบ้านซ้องอำเภอเวียงสะประตูล็อกนะครับ
เรียกเท่าไหร่ก็ไม่ตอบแต่เอ๊ะมันมีใครผุบโผล่อยู่ในป่าข้างทางก็ไม่รู้
นะฮะก็เลยแสดงตัวออกมาว่าอ๋อเป็นนี่ในครุฑนี่แหละฮะเนี่ยฮะหลบอยู่ในป่าข้างทาง
มีหลักฐานที่ว่าของเขาอะ มันก็พูดอยู่ เขาก็เขาก็มีหลักฐานของเขาใช่ไหมพี่

ว่าเหมือน คุย เดี๋ยวปีไอเขาจะออกตัวให้อยู่ครับ
อ๋อเนี่ยค่ะหนู หนูมีอันนี้ให้พี่ดู หนูจะถามว่าใช่พี่เขาไหม จะได้ยืนยันความบริสุทธิ์อะไรอย่างเงี้ย พี่ชายก็นั่งอยู่กับตำรวจข้างบนครับ ไม่ยังไม่ถึงเวลาครับ ในครุฑยืนยันอีกทีนะครับ
คุณผู้ชมพี่มิ้วครับยืนยันว่าไม่ได้หนีนะครับ
แต่ถามว่าทำไมต้องหลบก็กลัวครอบครัวของผู้ตายจะมาล้างแค้น
ก็เลยขอซ่อนตัวไว้ก่อนยืนยันไม่ได้เป็นคนยิงเพื่อน
ไปด้วยกันก็จริงแต่ไม่ได้เป็นคนทำแล้วก็ชี้แจงภาพวงจรปิดที่ไปรับในอีทจากบ้าน
ยืนยันว่าเขามีแค่หมวกไฟฉายแล้วก็กระเป๋าเสบียง
ไม่ได้พกปืนลูกซองห้านัดไปด้วยตามที่ถูกกล่าวหา
ส่วนไอ้ปืนยาวจุดสองสองเป็นปืนของผู้ตายไม่ใช่ของเขา
เขาย้ำแบบนี้ครับส่วนกล้องวงจรปิดวันที่ห้าที่แม่ของผู้ตายมาหาที่บ้านและอ้างว่าเป็นปืนของเขาเนี่ย
เป็นปืนของผู้ตายเนี่ยซึ่งเขาเนี่ยก็มีแค่กระเป๋าใบสีดำสะพายข้างหลัง
แล้วก็มีด้ามมีดโผล่ออกมาที่วงกลมเมื่อกี้เขาบอกว่าคือด้ามมีดไม่ใช่ด้ามปืน
ทำให้แม่อาจจะเข้าใจผิดเห็นเป็นกระบอกปืนก็ได้นี่ภาพนี้ภาพขวาเนี่ยนะครับ
ส่วนสาเหตุที่เขากับในอีทไม่ได้กลับลงมาพร้อมกัน
เพราะตั้งแต่วันที่หนึ่งที่เข้าป่าไปจนตีสามของวันที่สองไฟฉายของในอีทเนี่ยแบตหมด
เขาก็เลยไล่ให้กลับบ้านก็เลยแยกกันตั้งแต่ตอนนั้น
เพิ่งจะมารู้ภายหลังว่าในอีทเนี่ยไม่ยอมกลับนะฮะอยู่ต่อจนดึกดื่น
แล้วก็ยังโทรหาภรรยาด้วยมือถือเองของเขาก็ไม่มีสัญญาณ
ก็เลยติดต่อไม่ได้แต่เขาเชื่อครับว่าน่าจะมีบุคคลที่สามที่มาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
เพราะคืนที่เขาลงจากเขามาเนี่ยมันมีรถจักรยานยนต์อยู่หนึ่งคัน
แล้วยืนยันได้ว่าไม่ได้เป็นคนยิงในอีทแน่นอนเพราะคืนนั้นไม่มีเสียงปืนดังขึ้น
นะฮะฟังเสียงเขาอีกทีหนึ่งครับ
เพราะว่าวันที่หนึ่งตอนหัวรุ่งอะ เราได้แยกกันแล้วก็ไม่ได้คุยอะไรกันไง แล้วก็มันกลับบ้านแล้วก็ วันที่
สองเที่ยงคืน เออไอ้ สามทุ่มสามทุ่มสามทุ่มนั้นมันเด้งขึ้นมาตัวหนึ่ง คำหนึ่งมันว่ากลับมาเออกลับได้แล้วแต่ผม
คิดว่ามันอยู่ที่สวนนี้แล้ว แล้วเรื่องที่เขาบอกว่าที่ที่ทำไปเพราะว่าต้องการจะชิงปืนอะไร เออไม่เห็นเลยครับ
ไปด้วยกันเลยเพราะว่าเขาขึ้นตามผมไปอีกวันหนึ่งครับไปด้วยกันผมคนขับครับ
ไม่ใช่เขา ไปดูก็ได้ครับ แล้วทำไมคือทางญาติเขาถึงมั่นใจว่าเป็น ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะผมลงมานะ มีคนเห็นเรียบร้อยว่าเออ
ตอนนี้ผมลงมาคืนวันที่สามนะ มารุ่งเช้าวันที่สี่
ผมจะขึ้นเป็นสวนเพราะว่าสวนใกล้กัน แต่ผมก็ไม่ได้เอะใจอะไรห้าวันแล้วทีนี้เขามาถามผมผมจะบอกถูกไหมอะ คิดดูนะว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งออกจากผม แล้ววันที่ห้าเนี่ยเขามาถามผมว่าเนาะ
ย้ำแบบนี้นะฮะว่าในครุฑเนี่ยยังเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่

เพราะว่ายังไม่ได้มีหลักฐานอะไรที่จะมัดตัวว่าเขาเป็นผู้ก่อเหตุ
ยังเป็นตัวผู้ต้องสงสัยอยู่นะครับ

บรรยากาศการนำร่างของผู้เสียชีวิต
ที่นำออกมาจากนิติเวชของโรงพยาบาลสุมราชธานี
ต้องการจะไปที่วัดปรากฏว่าอะไรรู้ไหมฮะ

รถตู้ของมูลนิธิกุศลศรัทธาศูนย์เวียงศาสตร์ที่ไปรับศพมาที่วัดเนี่ย
จู่มันขัดข้องไม่สามารถจะวิ่งต่อไปได้เลย
ขยับไม่ได้แม้แต่นิดเดียวจนต้องใช้รถยากรถลากรถยกออกไปซ่อมนะครับ
ก็เลยเชื่อว่าวิญญาณของผู้ตายน่าจะมาโดนบันดาล
ต้องการจะมาบอกว่าอยากจะให้จับคนร้ายให้ได้หรือเปล่า
เดี๋ยวตามกันต่อนะครับตอนนี้ยังจับตัวคนร้ายไม่ได้นะครับ